เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของสิ่งเล็ก

สิ่งเล็กที่มันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ค่ะคุณ
แต่มันคืออะไรล่ะไปดู
นี่ค่ะบางคนอาจจะงงอะไรอะไร นะมันคืออะไร ยังไง อืม
ระยะทางอย่างที่เห็นขึ้นเขาลงห้วยเดินตามป่าตามเขาเข้าไปเรื่อย
จนไปถึงสระน้ำน่านเพื่อไปชมตาน้ำน่านนะคะคุณ
ระหว่างทางที่เดินไปจะเจอองค์พระพุทธรูป
แวะกราบไหว้สักการะกันสักนิดนึง
จากนั้นเดินทางต่อเลยเดินเข้าไปในป่า
วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่า เดิน เข้าไป อ่าฉันเจอ
ฉันเจอพระพุทธรูปองค์หนึ่ง
ฉันก็ทำการกราบไหว้จากนั้นฉันเดินต่อไป

หรือร้องเพลง มันคล้ายกันแหละสามอย่างนี้

ซึ่งเขาบอกว่า ระยะทาง ที่ไป ต้อง ใช้ คนที่ชำนาญทาง เท่านั้นนะ สติสัมมาสัง ภวโตสาวกสังโฆ สัง มันเป็นเรื่อง จริง
เพราะว่าทางนี้เป็นป่าเป็นเขาเลยนะคะ
และแล้วก็มาถึงตรงนี้ตรงที่เขาเรียกว่าตาน้ำน่านค่ะ
เป็นน้ำผุดขึ้นมาจากใต้ดินนะคุณผู้ชมแบบ
นี่ดูกันชัดเดี๋ยวเขาจะหยิบเอาใบไม้ออกนะ
คุณดูนะคือถ้าเกิดหยิบเอาใบไม้ออกปั๊บอะ
คุณ เนี่ย เล็กเนี่ยตาน้ำเล็กเนี่ย
นี่แหละที่เขาบอกว่าตาน้ำแม่น้ำน่าน จริง
สิ่งเล็กที่ทำให้เกิดเป็นแม่น้ำใหญ่
ใช่ นี่แหละเขาบอกโอ้โหนี่แหละเล็กตาน้ำแค่เนี้ย
นี่แหละตาน้ำของแม่น้ำน่านที่ถือว่าเป็นโอ้โห
เขาบอกเป็นบุญตานะที่เขาได้เห็นนะ
เพราะว่าเขาเนี่ยเดินทางบุกป่าฝาดงเข้าไปดู
แล้วก็ได้ถ่ายคอนเทนต์ดีมาให้เราได้ดูกันนะ
คุณผู้ชมใครมีความคิดเห็นอะไรยังไง
อยากจะไปดูเพิ่มเติมก็เข้าไปดูกันได้นะคะ
คุณสุวรรณนาคสามสิบเก้าค่ะ
แล้วก็ให้ข้อมูลเราเพิ่มเติมด้วยก็ได้นะ
บางคนอาจจะยังมีข้อสงสัยนะมันใช่อย่างนี้จริงหรือเปล่า
เป็นอย่างนี้เหรอมันอยู่ตรงนี้เหรออะไรอย่างนี้

แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับ จ้ะ